ส่วนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะคะก็มีทีมหัวตารางลงแข่งขันกันค่ะ
โปรลิสเทโรนะคะก็หวังที่จะใช้พลังนักเตะไทยเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้
ขณะที่ราชบุรีค่ะหวังที่จะเก็บชัยชนะห้าเกมรวดค่ะ
เป็นการพบกันระหว่าง โปลิศเทโร เอฟ ซี ค่ะเปิดสนามบุญญจินดา
พบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เกมนี้ใครชนะจะขึ้นไปรั้งจ่าฝูงชั่วคราวค่ะ
โดยโค้ชอ้นรังสรรวิวัชชัยโชธนะคะเฮชโค้ชของทีมก็บอกว่า
แม้ว่าจะไม่มีนักเตะต่างชาติในเกมนี้ แต่ก็เป็นโอกาสที่จะได้ทดลองผู้เล่นชาวไทย ซึ่งทุกคนมีความกระหายที่อยากจะลง
ซึ่งเกมนี้ขอมองไปที่การเก็บสามคะแนนในบ้านให้ได้ค่ะ ขณะที่โรเบิร์ตโปรคูเลอร์นะคะผู้อำนวยการสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ก็บอกค่ะว่า
เกมนี้นะคะ ราชบุรีจะไม่มีฮาเวียร์ ปาตินโยกองหน้าตัวเก่ง แต่ผู้เล่นคนอื่นๆพร้อมลงสนามครบ
แล้วก็ยืนยันด้วยค่ะว่าผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ของทุกคนถือว่าปลอดภัย
ดังนั้นตั้งใจเก็บสามคะแนนเพื่อรักษากลุ่มนำต่อไปให้ได้ค่ะ
คู่นี้จะลงแข่งขันวันนี้นะคะเวลาห้าโมงสี่สิบห้านาที
ส่วนวันนี้มีอีกสองคู่นะคะหนึ่งทุ่มตรงค่ะการท่าเรือ เอฟ ซี เจอกับ บี จี ปทุม
แล้วก็แบงคอกยูเนเต็ดเจอกับชลบุรีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องราวของพีรพลเรือนนินนะคะ
ผู้รักษาประตูของทีมสุโขทัย เอฟ ซี ค่ะก็โชว์ฟอร์มเซฟอย่างต่อเนื่องนะคะ
มีส่วนสำคัญในการทำให้ทีมได้ประตูชัยจากจังหวะสวนกลับด้วย
เพลง มีสิทธิ์ถ่ายแต่บ่มีสิทธิ์โพสต์นะคะของศิลปินกิ๊กรุ่งนภา
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนุกูลกิจครุฑใหญ่กองหลังเพื่อนร่วมทีมสุโขทัยค่ะ
ถือเป็นการพลิกบทบาทแล้วก็เป็นการแสดงครั้งแรกของตัวเองด้วยค่ะ
สำหรับพีรพบนะคะก็มีลุ้นติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะครั้งแรกนะคะ
และหนึ่งทุ่มเกษมบัณฑิตเจอกับราชนาวีค่ะ
พรุ่งนี้นะคะพลาดไม่ได้เพราะว่าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันสองคู่นะคะ
ส่วนคู่ที่ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และก็ทุกช่องทางออนไลน์ในเวลาบ่ายสามโมง